มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับเมื่อคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่ แล้วรถบรรทุกพ่วงนะเป็นบรรทุกที่มีทรายนะรถหนักทีเดียวล่ะ นี่ฮะดูตามภาพนะครับขับชนจักรยานยนต์คุณยายจนล้มลง แล้วก็ยังเหยียบยังทับ
แล้วก็ลากไปด้วยนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรคุณยายเสียชีวิตนะฮะ คนขับรถ ที่เป็นรถพ่วงบรรทุกทรายคันนี้เนี่ยบอกมองไม่เห็น อ้างว่ามองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาจอดอยู่ข้างหน้า นี่ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ที่สี่แยกค่ะ ไปรษณีย์ใจกลางเมืองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกทราย หลังจากเกิดเหตุแล้วก็ไปจอด
ทางที่กลางสี่แยกไฟแดงนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางวารีอินไกรดีอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ คือคุณยายเสียชีวิตเนี่ย โอ้โหในสภาพคือศีรษะหลุดออกมาจากบ่าเลยอะ นะฮะ พังเสียหายหมดนะฮะรถจักรยานยนต์ที่คุณยายขี่มา รถพ่วงคันนี้มีในลักษณ์รุ่งโรจน์เป็นคนขับมานะครับเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน ให้การกับตำรวจบอกว่าขับรถ
เป็นรถพ่วงบรรทุกทรายมาจากทางอำเภอชำนิ มาถึงสี่แยกจุดเกิดเหตุเป็นช่วงสัญญาณไฟแดงเขาก็จอดรถรอสัญญาณไฟเขียวอยู่ พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บเขาก็ออกรถปั๊บ ไม่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้า ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด ค่ะ
พอไฟเขียวปุ๊บผมก็ออกผมก็ออกมาเลย ไม่เห็นครับไม่เห็น ไม่เห็นมอไซค์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม พี่พี่
จากไหน มาจากไหน คำนี้ จะไปไหน ผมมาจากนู่นครับ มาจาก คำนี้ครับ จะ ไป เนี่ยไป
ประคำเนาะรถบรรทุกอะไรครับ ใช่ครับ คือไม่ไม่รู้ว่ามอไซค์อยู่ข้างหน้า
ลากมาเลยเนาะ ครับผมไม่รู้ครับที่แรกผมผม

มีรถจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้าเนี้ยมีภาพอย่างที่เห็นในกล้องมุมจรปิด

พอทราบข่าวก็มาที่จุดเกิดเหตุครับ

หลังจากเห็นสภาพศพของคุณยายที่ถูก
น้องเสม็ดค่ะ น้องเสม็ดเขาไปไหนมา ไปหนองตัวแปบค่ะ น้องตัวแปบไปบ้านเขาเขามาทำอะไรอะ เขามาเล่นกับญาติค่ะ อ๋อมาหาญาติระหว่างกลับบ้านเนาะ